ถึงเรื่องของอาหารทะเลนะ

ไงได้ตัวพันนี้มาแล้ว เนี่ย ฮะ

ทำไมหมาไปอยู่ในน้ำเดี๋ยวถามก่อน

ไม่ใช่เขามีแต่ม้าน้ำ

ไปดักดักปลาเนี่ยแหละ

ตอนแรกพอเจอแบบนี้เอาเรียบเลยเรียบเลย
รีบไปช่วยน้องหมาก่อนเลย นะแล้วก็เช็คดูว่าเป็นยังไงปลอดภัยดีนะ จ้า
คือเจ้าของคลิปคนนี้เขาคาดว่าการที่เขาดักปลาเอาไว้แล้วก็คงจะได้ปลาอยู่แหละ
แต่ด้วยความที่ว่าเจ้าหมาตัวนี้มันโซนนะเนาะ มันคงไปเดินเล่นแล้วมันเห็นปลาดิ้นไปดิ้นมา
ไปเล่นเออโดดลงไปเล่นสุดท้ายตัวเองติดซะเอง
ติดแห่แล้ว หมาติดแหดีลิงตัวนั้นไม่ติดเข้าไปด้วย ข้างๆโอ้ยตายตายตาย
คุณผู้ชมเรื่องต่อไปที่จะเล่าบอกเลยนะงานนี้มีขวัญภาวะนะจ๊ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเจอกับเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันแบบนี้

ใครหัวใจไม่ดีผมบอกเลยนะช็อกเลยนะ
จริงพี่กู้ภัยเขาจิตแข็งอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะต้องเจอลักษณะศพที่เด้งออกมาแบบนี้
ใช่แต่อันนี้ ไม่ใช่ศพ แต่เป็นคนไปนอนแล้วคุมผ้าขาวอยู่แบบนี้

เขาไม่ได้เสียชีวิตไม่ได้เป็นอะไร

ไม่ใช้สแตนอินไม่ใช้ตัวแสดงแทน
แต่ดูแล้วอาจจะต้องสะดุ้งแรงเหมือนกันนะ
แหมเรียกขวัญของพี่กู้ภัยคนนี้เลยกัน
ขวัญเอ้ยขวัญมาจ้ะพี่จ๋า
อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม

อะไรที่มันเรียราดได้มันก็จะราดออกมาแล้ว

ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม